เนี่ยมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ออกมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ล่าสุดค่ะก็เจออีกหนึ่งกระแสวิพักษ์วิจารณ์ว่าหนุ่มเจมส์จิร้องเพลงเพี้ยนน่ะ
ต้องบอกว่าคว้าไมค์มาร้องเพลงทีไรเป็นเรื่องเป็นราวเป็นเรื่องดราม่าขึ้นมาทันทีนะ
สำหรับหนุ่มเจมส์จีรายุซึ่งเจ้าตัวเองก็ออกมายอมรับนะคะ
ว่าตอนนี้เนี่ยฝึกฝนเรื่องของการร้องเพลงอยู่
และพร้อมที่จะพัฒนาศักยภาพของตัวเองด้วย
เปิดโอกาสให้เขาพร้อมกันเลยค่ะ
จะบินกลับจากการไปร่วมงานที่ประเทศญี่ปุ่น
อีกทั้งยังปล่อยผลงานเพลงออกมาให้แฟนได้ติดตามกัน
สำหรับนักแสดงหนุ่มหน้าใสเจมส์จิรายุ
แต่ไม่ทันไรก็ถูกกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องเสียงร้องอีกตามเคย
โดยเจ้าตัวเผยว่าไม่ได้รู้สึกท้อ
เพราะมองว่าครั้งนี้ทำได้ดีกว่าครั้งที่ผ่านมา
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้มีการไปฝึกฝนเรียนร้องเพลงเพิ่มเติม
เพื่อพัฒนาฝีมือให้ดีขึ้น
ก่อนจะส่งคำขอบคุณไปยังแฟนคลับที่ชื่นชม

ที่มีแฟนคลับแดนประดิษฐ์ชื่นชอบผลงานเพิ่มขึ้นเรื่อยค่ะ
ฟังก็น่าจะโอเคอยู่ ไม่ได้ท้อนะครับเพราะว่าครั้งนี้ผมว่าก็โอเคกว่าครั้ง
อื่นนะครับตอนนี้ก็มีเรียนอยู่เรื่อยๆครับเรียนอยู่เรื่อยๆแบบค่อนข้างดีนะครับสำหรับแฟนคลับแฟนคลับค่อนข้างดีครับผมแบบที่ที่บินตามไปดูครับเขาก็บอกว่าครั้งนี้เต้นเต้นดีขึ้นร้องดีขึ้นอะไรเงี้ยก็แฟนคลับที่ญี่ปุ่นเองก็เยอะขึ้นเรื่อยๆครับ

จากที่ไปออกงานนี้ด้วยแล้วก็จากจากที่